เปิดปากกับภาคภูมิ
ผมรำคาญนะครับ แป๊บนึงค่ะกำลังซ่อมรถอยู่ ผมไม่ได้ซื้อบ้านมานั่งฟังพวกคุณทำอย่างนี้นะหลายครั้งแล้วนะ ซ่อมรถอยู่ซ่อมรถอยู่ ผมไม่ยอมเลยนะถ้าเป็นเป็นอย่างนี้อีกต่อไป คุณคิดจะทำอะไรคุณทำเลยคุณไม่เกรงใจใครเลยอะ มันดังมา
เรื่อยนะครับผมจากที่เราเคยเคยเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับ

วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
คือทางชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามีบ้านอยู่หลังหนึ่ง
เขาทำงานอดิเรกแต่งานอดิเรกของเขาเนี่ย
พ่นสีมีเสียงเบิ้ลเครื่องรถอีกอะไรอีก

ไม่ได้ทนกันแค่วันสองวันหรือไม่กี่เดือน
ผ่านมาเจ็ดแปดปีแล้วนะครับยังหาจุดลงตัวกันไม่ได้ว่าจะอยู่
ด้วยกันต่อไปอย่างไรดี เพราะ แม่การจะย้ายบ้านหนีมันไม่ใช่
นี่ฟังเสียงนะนี่เสียงเคาะนะฮะ วันนี้ คนที่อยู่ใน
หมู่บ้านอยู่ในพื้นที่บ้านใกล้ใกล้กับบ้านหลังที่มีเสียงดัง
ดังเนี่ยอยู่กับเราที่เปิดปากกับภาคภูมิเดี๋ยวจะคุยกัน
ว่าไปเดินหน้าไปร้องขอความช่วยเหลือผ่านหน่วยงานไหนมาบ้าง
แล้วได้เรื่องได้ราวแบบไหนอย่างไรบ้างแน่นอนครับว่าเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นผมต้องเชิญทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโตเนี่ยมา
ให้ความรู้ในแง่ของกฎหมายกันหน่อยว่าเอ๊ะตกลงแล้วทำได้ไม่
ได้อย่างไรเอาเราก็อยู่บ้านในหมู่บ้านไง เราอยากจะเปิด
ของเราเราอยากจะทำของเราเนี่ยมันทำแบบนี้ได้ไหมวันนี้แขก
รับเชิญในรายการหลายท่านนะฮะมีทนายเจมส์นะครับแล้วก็อีก
ท่านนะครับมาจากจังหวัดระยองนะฮะเดี๋ยวค่อยแนะนำนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทนายเจมส์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องขอความรู้ทางด้านกฎหมายหน่อยนะฮะ ยินดีครับ ผมแนะนำทางนี้
ก่อนนะครับขวาสุดนะฮะขวาสุดคือคุณณัฐพัฒน์นะนี่สวัสดี
คนที่โพสต์เรื่องนี้เลยใช่ไหม ตอนที่เกิดเหตุ ใช่ค่ะ ใช่
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะฮะเอาผมขอขอดูตรงนี้ก่อนกันแล้วกัน
นะครับหมู่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ ปลวกแดงใช่ไหมฮะ
หมู่สี่นะครับอ่าอันนี้คือซอยเป็นซอยของความจริงมี
หลายหลังนะในหมู่บ้านใช่ไหมฮะเป็นบ้านอะไรฮะ
หลังสิบห้าหลังเป็นบ้านอะไรบ้านอ๋อมีทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวสองชั้น
แล้วก็บ้านเดี่ยว อ่าอย่างซอยของเราเนี่ยคือ เป็นทาวน์เฮาส์ชั้น
เดียวค่ะแล้วก็จะมีของเขาสองหลังเป็นสองชั้นสองชั้น
มก็ก็แล้วก็แล้วแต่แต่บ้านแต่ละหลังไปแต่ว่าอยู่ล็อก
เดียวกัน ใช่ไหมนี่นะคือ อันนี้ถนนของหมู่บ้านใช่ไหม ใช่
ครับใช่ค่ะพอมาถึงซอยของเราเนี่ยตรงนี้จะเป็นกำแพง
กำแพงหลังกำแพงคือหอพักหอพักครับอ่าตรงนี้ตันแล้ว
ใช่ค่ะเป็นถนนใช่ค่ะ ซึ่งล็อกของเราสองอ่าทั้งทั้งทั้งสอง
หลังเนี่ยก็จะมีกันอยู่สี่ห้าหลังในแต่ละฝั่งครับ
นะฮะนี่ทนายเจมส์พอมองเห็นเนาะ นะฮะ บ้านอ่าเห็นครับ
ข้ามบ้านคุณนัทพัฒน์และคุณประธานิน อ่า ครับผม
เอาละทีนี้ คุยอยู่ติดกันเลยเนี่ย ติดกันเลยค่ะ

อย่างคุณนวพรคนนั้นอยู่มาอยู่กี่ปีแล้ว

ก็ แปดแปดปี ห้าแปด

อันนี้จะสร้างก่อนค่ะจะเข้าอยู่ประมาณห้าหก ปี โอ้ ก็สิบ

แล้วยี่สิบสามตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดอืมค่ะ

ก็เหมือนเพิ่งเข้ามายังทำงานประจำกันอยู่
กันเข้ามา อ่ามันยังไงกันไหนไหนต้อง
ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเออแรกแรกมันยังไงกัน

ทีนี้พอมันเริ่มดังก็คือว่า

แต่ทีนี้ก็มีมอไซค์ก่อน

บอกว่าอ๋อไม่ใช่เป็นงานอดิเลกประมาณเนี้ยอืม
เขาเขาอยู่กี่คนนะบ้านของเขาอยู่กี่คน ตอนนี้มีสี่ตอนนี้มีสี่
สี่คน แล้วก็ลูกสองคน มีพ่อแม่ตัวลูกสองคน
ตัวเขาก็คือเจ้าของบ้านใช่ค่ะใช่ไหมฮะเอาทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ปัญหามันเริ่มพลิกหนักเนี่ยมันเกิดจากอะไรเอาคุณนวพรก่อนที่
ที่เป็นคนโพสต์มันเริ่มต้นมาจากแบบไหนยังไง
ก็หนูเนี้ยคือเรื่องของเสียงพี่อืม
เสียงที่ที่ก่อนที่จะโพสต์คือเขาเอารถน่ะเข้ามาทำที่บ้านนะคะ
รถอะไร เป็น ใช่เป็นมอไซค์ก่อน ใช่ ตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นมอไซค์ ทำท่อ
แล้วก็จะมีเสียงเคาะซึ่งมันไม่เป็นเวลา
จะสามารถดูจากคลิปได้เพราะว่าเดี๋ยวมาเที่ยงเที่ยงเปลี่ยนชุดพนักงานปุ๊บ
คือเขาทำงานประจำ เขามีงาน ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ไม่เป็นเวลา
งานเขาก็ไม่เป็นเวลานะพี่ ใช่ แล้วเวลากลับมาบ้าน
เขาก็จะทำของเขาใช่มาทำเลยเปิดเปิดประตูปุ๊บ
เปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มปุ๊บทำเลยเปิดน้ำถ้าถ้าน้ำไหลลงปุ๊บอะ
พวกหนูอะเสียวสันหลังแล้วมาอีกแล้ว ทำคนเดียวเหรอ
ทำคนเดียวเหรอ คืออ่าขออนุญาตอีกทีนึง คือพอพอบ้านหลังนี้เนี่ย ใช่ค่ะคนเดียว
คือทางบ้านหลังนี้เนี่ยเราก็พยายามติดต่ออยู่นะฮะ
เดี๋ยวถ้าได้พูดคุยกันจะได้ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ค่ะ
คุณนวพรกำลังบอกว่าพอเขาทำงานเสร็จกลับมาบ้านปั๊บ ใช่ค่ะ
เห็นเปิดประตูบ้าน เห็นมีเสียงน้ำหลงน้ำไหลอะไรต่างๆนานาเนี่ย
เปิดเพลงด้วย ใช่ค่ะเปิดเพลง เปิดดังมาก เบานะพี่เพลงอะเปิดดัง
มามีอะไรบ้างที่ที่ไปบอกว่าเขารบกวนเสียงดังมีอะไรบ้าง
หลักเลยอะค่ะก็จะเป็นเสียง เสียงอันดับหนึ่ง เสียงคือเสียงเพลง และเสียง ก็คือ

ก็อยากให้เผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็มีเด็ก ครับ เด็กทุกหลังเลยอะไรเงี้ย อันนี้เรื่องเสียงนะ ช่วงเวลาอ่าคุณประธานินบอกว่าเขาทำงานอดิเรกใช่ไหมเคยไปถามเขา ค่ะเรื่องเสียง

ออกมาหนูรู้ออกมาได้ไงออกมาแบบเขาจะเลิกกะเร็วอะไรก็ว่าเวลาก็เข้าบ้านพบเบอะเขาก็เตรียมค่ะเปิดน้ำปืนตำให้ไหลก่อนร้ายที่ไงไหลที่วนบ้านบนบ้านเขาอรรคาตังคลิกเกอร์ไอ้รอด
เนี่ยเขาเสร็จกี่โมง ก็บอกไม่ได้บางทีก็ จะสี่ห้าทุ่มก็
มีบางทีก็สองสามทุ่มก็มีบางคนมันแล้วแต่วันดึกสุด
กี่โมงแบบโอ้โหทำไมไม่เสร็จสักที ปีไหนเนี่ยเป็นไล่
กันแบบคือเยอะมากอะแต่ว่าล่าสุดที่ไปคุยเลยอะดึกสุด
ตอนนั้นที่ไปคุยแล้วมีสายตรวจเข้ามาอันนั้นห้า
ทุ่ม ห้าทุ่ม ห้าทุ่ม อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามต่อนะว่าแล้วเคยไปคุยกับ
เขาอะไรยังไงไหมขอดูคลิปหน่อยเรามีคลิปที่เป็นข่าวที่
ว่าคุณนวพรก็โพสต์ด้วยใช่ไหม อ่าคลิปต่างต่าง ใช่ค่ะ
ให้เล่าให้ฟังหน่อยอ่าลองคลิปที่อันนี้คืออะไร คนคนที่
ยืนอยู่หน้าบ้านเขาคือใครฮะ คุณอนันต์นะ อันนี้คือผม
นี่ไปปรบมือเนี่ย ถอดเสื้อเลยเท้าเอวเลย เลิกงานแล้ว
กี่โมงนี่กี่โมงฮะ เวลาคลิปนี้หกโมงหกโมง หกโมงเย็น
ค่ะหกโมงเย็น บ้านคุณอนันต์ก็อยู่ตรงนี้สิตรงซ้ายมือ
ซ้ายมือหลังหลังที่ยังไม่ได้เปิดไฟมืดหน่อยบ้าน
เขาเปิดไฟนะครับผม รถ
รถเก่งนั่นคือรถเก่งของเขารถของเขาเองใช่ไหม
เรื่องของเขา เขา แล้วเขากำลังทำอะไรอยู่ครับ
เขาบอกว่าเขาซ่อมรถ เขาซ่อมรถ อันนี้ก็รถ ซ่อมคันไหนอะ
เขาเหมือนกันพี่คันดำนี่ก็รถเขา อันนี้ ทำท่อ นี่ใคร อันนี้อันนี้
ครั้งแรกที่ไปคุยใช่ ใครไปบ้างอันนี้อันนี้มีใครบ้าง
ในนี้เสื้อเหลืองคนนี้คุณคุณประธานินนี่เสื้อสี
เหลืองนะกางร่มไป นี่เสียงเคาะ นี่เขาปิดประตู ครับผม มีเสียงเคาะเหล็ก
อยู่ใช่ไหมฮะ แต่เสียงออกมา ใช่ครับ
แล้วไปถามเขาเขาว่ายังไงฮะ ตอนนั้นไปหกคนห้าหกคน อ่า
แล้ววันนั้นได้ไปคุยได้ไปถามเขาเขาว่ายังไง
บ้าง เขาบอกว่างานอดิเรกเขา นี่เพิ่งเกิดขึ้นเร็วเร็ว
ใช่ไหม ไม่อันนี้คือครั้งแรกที่ไปคุยแต่ นานนานเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ ปีสองพันเอ้ยปีที่แล้วเนอะ น่าจะประมาณ
ปลายปลายปีประมาณกลางปีที่แล้วอืมคืออันนี้คือครั้ง
แรกที่เราแบบรวมตัวกันแล้วแบบเออมันไม่ไหวมันไม่ได้
นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็เลยเออคุยกันนัดคุยกันว่าจะอยู่
ยังไงให้เขาปรับยังไงให้มันอยู่ด้วยกันได้อะค่ะคือ
เราพยายามหาทาง อ่าคุณ อ่า คุณอนันต์อ่าไหนไหนไหนเล่า พยายาม เราพยายาม
ฟังหน่อยว่าวิธีการที่พยายามเพราะว่าบ้านอยู่ติด
กันเลยนะอยู่ติดกันเลยฝั่งเดียวกันเลย ที่ไปพยายาม
ไปคุยกับเขาพยายามหาทางออกเนี่ยเคยไปคุยกัน
แบบเอาแบบจริงจังเลยเนี่ยเคยไปคุยกับเขา
เขาว่ายังไงบ้าง เขาก็บอกว่าเขา ทำงานอดิเลกทำงานอดิเล
ก็คือเดี๋ยวถ้ามันเป็นยังไงจะหาทางแก้เขา
ว่าเขาจะกั้นห้องตอนนั้นจะกั้นห้องเล็กข้างใน
ก็เป็นตังค์เราตอนนั้นอะเพราะเรามันเอาแสลมก้านเนี่ย
พี่สเต็ปคือว่า ไม่ไม่ ห้อง ข้างในที่เขาจะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะกั้นห้อง
ไว้ทำอะอืมเขาก็ทำห้องจริงจริงครับแต่ว่าจากที่ผมฟัง
อยู่ผมอยู่บ้านติดกับเขาอยู่แล้วอะ เหมือนเขาทำอะ
แต่เขาไม่ได้ทำในห้องอะ เหมือนเขาทำข้างนอก
เพราะว่าถ้า ถ้าปิดห้องอะมันก็ต้องรู้ว่าเสียงมัน
ต้องซอฟต์ลงครับมันต้องเบาลงแต่นี่มันเสียงเท่าเดิม
ที่ว่าเขามาอยู่ตั้งแต่ปีห้าแปดเนี่ยก็พร้อมกับ
เราเนี่ยใช่ค่ะมันมันเริ่มเป็นอย่างนี้เลยไหมยังยังตอน
แรกแรกอะยัง เหมือนกับ ก็น่าจะประมาณสอง มาเป็นตอนไหน
ปีประมาณนั้นหรือเปล่า สองปีตกลงเพิ่งเป็นมาสองปีหรือว่าเป็นมาเจ็ด
แปดปีแล้วตั้งแต่เขามาอยู่ ที่เขาเริ่มอะผมมาอยู่อะ
ห้าแปดใช่ไหมครับ หลังจากนั้นหลังจากห้าแปด ห้าแปด
มาสองปีที่เขา เริ่มทำแล้ว หนัก จริงจัง
เริ่มทำแล้ว แต่ก่อนหน้าคือเราแรกก็คือปรับ
ปลายก่อนนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะทีละคนนะอ่า
เอาเอาใครเอาใครจะเล่าเรื่องที่เคย
ไปคุยอีกอะนอกจากคุณอนันต์เคยไปคุยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ
สร้างห้องในการที่จะพ่นสี เคาะเหล็กเจียเหล็กอะไรต่าง
มันยังดังอยู่ใช่ไหม อ่าสร้าง เขาเขาสร้างครับ แต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้ทำในห้อง

เพราะว่ากลิ่นสีอะไรก็คือมัน เต็มเลยอะ มัน พี่ อืมอืมอ่า
บ้านนี้บ้างบ้านตรงข้ามไหนไหนใครเล่าคุณประธานินเคยไปคุยไหมเขาว่ายังไงบ้าง
ไปคุยบ่อยครับผมเพราะว่าช่วงนั้นผมเข้ากะแล้วผมนอนไม่ได้
ผมก็ไปถามเขาแหละว่าพี่พี่ทำขายหรือว่ายังไงนี่
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำขายเขาบอกว่าเป็นงานอดิเรก
มันเป็นงานคล้ายว่า เขาเป็นเขาชอบแบบนี้เขาบอกอย่างนี้เขาเขาชอบรถ ประมาณเนี้ย

ซ่อมรถเขาบอกว่าแล้วหลายคันนี้ทำอะไรผมบอกประมาณว่าเก็บสะสมอะไรประมาณเนี้ย
ผมก็ที่ผมไปคุยผมก็บันทึกเสียงไว้อยู่ อืม
แล้วยังไงฮะไปถามอันนั้นคือเขาเขาก็บอกว่าทำอย่างนี้แล้ว
เราบอกเขาว่าเสียงดังรบกวนเขาจะแก้ไขปัญหาให้เราไหม
เขาบอกว่าจะแก้ไขปัญหานะผมว่าผมบอกว่าพี่ เสียงตรงเนี้ยพี่แก้ให้ผมได้ไหมเสียงกับกลิ่นสีเนี่ย
บอกว่า โอเคเดี๋ยวไอ้เสียงนี่แต่พี่พี่จะ ประมาณว่าเขาจะแก้ไข
ตรงบ้านเขาเพื่อมาให้ละอองสีมันมาเขา
แล้วเขาได้ทำไหมฮะ ก็ทำ ทำสักพักหนึ่งก็เห็นเอาออก ก็เอาออก เป็นแสลมกัน เพราะ
สีที่มันเกาะรถพวกหนูด้วยนะคือมันไม่ไหวอะค่ะ
มันโดนกันหมดเนอะพี่เนอะตอนนั้นอะ คือผ่านมาจนถึงขนาดนี้เนี่ย
คือเอา เป็นว่าทุกคน บอกไม่ไหวแล้ว หลายปี เหลือเกิน ทั้งโรงสีด้วยอืม ไม่ไหวใช่ครับ อืม
เหนื่อยแล้วบอกบางบ้านนี่คือเขาเปลี่ยนรถแล้วก็มีหนูเนี่ย
ย้ายหนีก็มีเหรอ คุณนัทพัฒน์เห็นบอกมีใครนะย้าย ใช่ค่ะ
หลังนี้ที่หนูโทษนะคะ เนี่ยค่ะตรงข้ามอะค่ะ ก็คือคนนะคะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเอางี้เดี๋ยวพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อ
นะว่ามันไม่ไหวยังไงแล้วเคยไปบอกเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนบ้าง
อ่าหมู่บ้านเป็นแบบไหนมีนิติบุคคลไหมมีกรรมการหมู่บ้าน
ประธานชุมชน หรือลักษณะแบบนี้ทนายเจมส์คือครับ
คือมันยังไงเราสามารถทำแบบนี้เลยก็ได้ไหมถ้าเกิดอ่า
บ้านเราเราจะทำอะไรก็ได้อืมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อนะฮะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับทั้งสี่ท่านที่อยู่กับผมนะ
ขณะนี้ที่เปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยนี่คือตัวแทนหมู่บ้านใช่ไหม
มากันสองครอบครัวบ้านสองหลังความจริงมีหลายหลัง ครับ
หลังก็ย้ายออกไปแล้วให้คนอื่นเช่าก็มีค่ะ
คนที่เขามาเช่าเขาก็เจอ ครับ ในสิ้นเดือนนี้จะออก
จะออกอีก เขาอยู่ไม่ได้เหมือนกัน คนมาเช่าก็จะออกอีก
คือคุยกันแล้วยังหาจุดลงตัวไม่ได้ปัญหาไม่จบสักทีนะฮะ
เจ้าของบ้าน คุณสมเกียจนะครับผมก็พยายามติดต่ออยู่ทีมงาน
เราก็โทรไปนะฮะเหมือนคุณสมเกียจรับสายแต่ว่าไม่ได้คุยด้วย
ถ้าอยากจะชี้แจงอะไรบอกได้นะฮะเพราะว่าในอีกมุมนึงเนี่ย
เหมือนกับคุณสมเกียจเองเนี่ยเขาก็เคยบอกผ่านสื่อ
บอกโอ้โหคลิปเก่า ใช่คุณนวพรมาโพสต์อะไรตอนนี้มันคลิปเก่า
เมื่อกี้บอกปีที่แล้วใช่ไหมคุณนัทพัฒน์บอกอะใช่ค่ะ
นั่นคือครั้งแรกเลยที่เราไปพูดเรื่องให้เขาปรับปรุง ให้เขาปรับ
แล้วเขาปรับปรุงหรือยังอ่าเขาทำเป็นห้องห้องเหมือนเขาเรียกห้องพ่นสี
มาโพสต์อะไรตอนนี้คือเราในมุมเราก็มองว่ามันไม่จบสักที
มันมาเรื่อย เป็นระยะใช่ไหมอ่าทีนี้จะทำยังไงกัน ใช่
เป็นนิติบุคคลหรือเป็นอะไรหมู่บ้านตรงนี้ มีไหม อ่า อ่าไม่ได้จด จัดสรรค่ะไม่มีนิติ
ไม่มีกรรมการหมู่บ้าน ประธานชุมชน ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มี
เคยไปร้องที่ไหนบ้างหลังจากที่ว่าตกลงกันไม่ได้แล้วมันยังมีอย่างนี้บ่อย
คุณนวพรเคยไปร้องที่ไหน เบื้องต้นก็ ไปที่โรงพักอะค่ะที่ปลวกแดง ก็ เขาก็ให้พวกหนูลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็ ให้ไปแจ้งที่อบต ว่ามันมีในเรื่องของสี กลิ่นอะไรต่างๆที่มีการรบกวนอย่างนี้ค่ะอืม
แล้วทางอบตก็แนะนำให้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมต่อ
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยอง ของปลวกแดง และ ของของปลวกแดงค่ะก็จะมีที่ปลวกแดง จะจะเป็นอยู่ที่อำเภอ

ไปแล้วอ่าไปวันนั้นไปทั้งสามที่เลยใช่

ก่อนหน้านี้เคยเคยแจ้งอะไรก่อนไหม ไม่เคย
ไม่เคย มีแต่คุยกับเขาอย่างเดียว อ่าวัน

เมื่อ สองสามวันก่อนเหรอ วันในคลิปอะ
เอาเป็นว่าไปโรงพักโรงพักให้ไปอบต.

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาดูแลคนละฝ่ายอะค่ะ พอแจ้งศูนย์ดำรงธรรมแล้วเป็นยังไงอ่าคุณใครคุณประธานิน
วันนั้นวันนั้นผมผมอยู่ในรถ
ครับผมผม ใครใครลงไปคุยกับศูนย์ดำรงธรรมบ้างคุณ ใครจะเล่า เข้าไปค่ะ อ่าก็คือทางทางศูนย์ดำรงธรรมเขาก็บอกว่า

แล้วก็พวกสิ่งแวดล้อมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอ่า
จะลงไปตรวจสอบพร้อมกัน ไปสภ.ปลวกแดง ครับ
ตำรวจบอกต้องไปแจ้งอบตอบตให้ไปศูนย์ดำรงธรรม
ก็ไปของอำเภอปลวกแดง ใช่ค่ะอยู่ที่นั่น
ศูนย์ดำรงธรรมบอกเดี๋ยวจะประสานกลับมาที่อบต เพื่อจะไปตรวจสอบ ครับ
ครับ คือผมผมมองว่ามันมันมีในในหลากหลายมิตินะครับตกลงยังไงทนายเจมส์เรื่องนี้
อันแรกก่อน ถ้าเป็นหมู่บ้านที่มีนิติบุคคลนะ
เบื้องต้นก่อนก็คือต้องแจ้ง ผู้จัดการนิติบุคคลก่อนว่า
ข้อพิพาทระหว่างลูกบ้านนะครับ ซึ่งก็อาจจะหาทางออกร่วมกันเพื่อให้ทั้งสองบ้านเนี่ยได้อยู่ด้วยกันนะครับด้วยโดยโดยสันติอันนี้เบื้องต้นก่อนอะ
พอนิติบุคคลหมู่บ้านไม่ไหวล่ะอะไม่ไหวก็ต้องขยับสเต็ปขึ้นมานะครับอาจจะไปแจ้งความเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับการแจ้งความเนี่ยมีอยู่หลากหลายคดีนะครับที่สามารถแจ้งได้อย่างเช่น ทำให้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญนะครับ ทำให้เกิดเสียงโดยไม่มีเหตุจำเป็นนะครับอันนี้ก็แจ้งความได้ไม่ได้หมายความว่าตำรวจจะผลักภาระไปที่อบต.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
ครับอันนี้ผมอธิบายให้ฟังเป็นขั้นตอนเนาะคราวนี้ในการแจ้งความเนี่ยนะฮะโดยปกติแล้วการแจ้งความจะมี

ไหน นะครับ อ๋อ วันนั้นวันวันนั้นวันนั้นใครไปที่โรงพักสภ.ปลวกแดง คุณนวพรกับคุณณัฐพัฒน์ แล้วก็มีสองบ้านวันนั้น วันนั้น เจ้าหน้าที่บอกให้ลง บันทึกประจำ วันใช่ไหม ลงบันทึกประจำวัน ใช่ไหม เรื่องเรื่องอะไรจำได้ไหมอ่า อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ลองดูไป ค่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็อีกสองคนพอดีเขาติดธุระ ใช่ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่า ลงไว้ ใช่ ลง ไว้ค่ะ เดี๋ยวนะคะขอดูใบ แจ้ง ความนิดนึงพี่ก็ติดงาน แต่โทรมาถาม ตลอด พร้อมพร้อมโฟนอินลงค่ะลงอืม อ่า โอเค
ในระหว่างนี้พอในระหว่างนี้คุณไปแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรมใช่ไหมครับ
ศูนย์ดำรงธรรมก็จะต้องทำการสืบสอบข้อได้จริง
ว่ามันเป็นยังไงมันพิพาทกันในลักษณะไหนหน่วยงานไหนบ้างที่จะต้องเข้ามารับผิดชอบนะครับ
ผมดูแล้วหน่วยงานที่ตรงที่สุดก็คือสาธารณสุข แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ
เพราะว่ากรณีอย่างนี้มันเป็นมลพิษทางเสียงมลพิษทางอากาศนะครับ
เผลอเนี่ยจะมีมลพิษทางน้ำด้วยเพราะว่าเวลาเอ่อ
เขาล้างของล้างอะไรล้างสีมันจะไหลลงตามทงตามท่ออาจจะต้องมีอ่า
อุปกรณ์ดัก นะครับ สีดักน้ำมันเครื่องต่างๆเพื่อ
เพื่อไม่ให้ไหลลงสู่คลองธรรมชาตินะครับอันนี้หลายหน่วยงานตรงนี้จะต้องบูรณาการร่วมกันแล้วก็ต้องไปนะครับ
อันนี้เข้าใจอยู่เพราะว่าผ่านมาตั้งแปดปีแล้วอะพี่ไม่ไปร้องเองอะนะ
เพิ่งมาแล้วจะมาเร่งอันนี้หน่วยงานราชการต้องเข้าใจเขามีงานเยอะนะครับ
เขาอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับในการประสานหลายหน่วยงานเพื่อหาวันว่างให้ตรงกันแล้วก็ลงตรวจสอบพื้นที่นะครับ
สิ่งที่ผมมองดูแล้วเนี่ยมันจะเก็บหลักฐานได้ยากคือกลิ่น
ใช่ พี่จะเก็บยังไงเก็บหลักฐานกิน ใช่ค่ะ
กลิ่นอะไรมีกลิ่นอะไรบ้าง กลิ่นสีหนักเลยคือกลิ่นสี สี
นะครับเสียงนี่ยังพอเก็บหลักฐานได้ใช่ไหม ค่ะใช่
กลิ่นนี่เก็บยังไงอะหลักฐาน นะครับ แต่ ทำไมถึงถึงมาโพสต์ตอนนี้คือ
ตั้งนานเหมือนที่ ทนายเจมส์บอกทำไมตั้งนานไม่ไม่ไปร้องไม่ไปบอกไม่ไปแจ้งกัน
ทำไมณขณะนี้คือยังไงมันเป็นยังไงคุณอนันต์ เมื่อก่อนเนี้ย
มันจะมียายจะมียายกับตาอยู่ ของของบ้านนั้นแหละ ยายกับตาของใครครับ
บ้านที่มีเสียงดังนั่นแหละค่ะผมอ่าเห็นใจเขานะอืม
ผมเห็นแต่เห็นแก่คนแก่ อืมผมก็เลยไม่ไม่ไม่อะไรมากอืม อืม
แล้วก็ไม่พอไม่อะไรมาหักปุ๊บมันก็เขาก็เหมือนไม่ไม่
ไม่ยอมไอ้นี่แหละ ไม่ยอมลดลง อ่าแล้วตอนนี้ตายายกับตาเขายังอยู่ไหม
อันนี้ผมไม่เห็น น่าจะกลับบ้าน น่าจะกลับบ้าน กลับบ้าน อืม เหมือน
เหมือนเราก็เหมือนเห็นใจเขาอะค่ะพอเราคุยแล้วปุ๊บเออก็จะหายไป
พักนึงเออแล้วก็เออโอเคเหมือนใจเย็นแล้วค่ะแล้วก็เออ
โอเคซอฟต์ไป คิดว่าไม่ทำ อ่าเหมือนสักพักนึงก็จะวนมาอีก
มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเป็นกราฟอะ
ขึ้นลงขึ้นลง คือโดยหลักแล้วถ้าเรามีบ้านใช่ไหมเรามีบ้าน
ซื้อบ้านของเราเราจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยเฉพาะอันนี้เขาซื้อใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ได้เช่า เป็นเจ้าของบ้านเองใช่ไหม ซื้อ
เขาเขาก็ ผมจะทำซ่อมนู่นรับซ่อมรถรับ อืมอยู่ในบ้านของตัวเองใช่ไหม
ข้ออะไรต่างนั้นได้ไหม คือคืออย่างนี้ฮะผมต้องต้องบอกนิดนึงก่อนว่า
ด้วยอำนาจ ของ ได้ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์แป๊บเดียว
คุณสมเกียรติอยู่ในสาย คุณสมเกียรติเจ้าของบ้านนะคุณสมเกียรติสวัสดีครับ อ่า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

อันนี้รถไปไปรับงานมาหรือว่าทำของรถของตัวเอง
รถของตัวเองครับผมก็ก่อนหน้านั้นผมทำมอไซค์เนอะก็
จะมีพวกตัดเกียร์อะไรอย่างเงี้ยเชื่อมอย่างเงี้ยครับในบ้านตัวเองเงี้ยทำเป็นมอไซค์อย่างเงี้ยครับผมก็มีอยู่หลายคัน
เตอร์ไซค์ตัวเองหมดเลยเหรอฮะ

มอเตอร์ไซค์ตัวเองห้าหกคันเลยเหรอ
หนึ่งก็คือรถต่างเนี่ยที่คุณสมเกียจเอามาทำเนี่ยจะเป็นท่อ
เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณสมเกียจบอกว่านี่คือ
รถของตัวเองทั้งหมดใช่ไหม ใช่ครับผม ไม่ได้ว่ารับงานรับเป็นอู่ซ่อมรถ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
พนักงานโรงงานครับอืมผมไม่ได้เอ่อผมไม่ได้เปิดอู่ที่ว่าจะรับ
ทำอาชีพนี้หาเลี้ยงครอบครัวครับผม ครับ อ่าจักรยานยนต์หก เจ็ดคันอะไรก็แล้ว
แต่ก็ของตัวเองหมด อ่าครับผมก็ใช่ครับตอนนี้ก็จอดอยู่ในบ้านอีกสามคัน
สี่คัน โอ้โหมีเยอะนะอืมทีนี้เอาละ มันก็ราคาไม่สูงกันนะพี่
อันนี้ไม่มีปัญหาหรอกอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหม
จะซื้อกี่คันก็เป็นสิทธิ์ของคุณสมเกียจอยู่แล้วแต่ไอ้เรื่องเสียงดังเนี่ย
อ่าเคาะโป๊กโป๊กโป๊กโป๊กโป๊กเขาบอกมีเสียงเจียหินพ่นสีกลิ่นก็ออกมา อะไรต่างๆนานาเนี่ย อ่าอ่า
พวกนี้เนี่ยเออมันยังไงกันเรื่องเสียง เอ่อเรื่อง นั้นก็คือผมเองก็เอ่อยอมรับ
นะครับว่ามันมันมีเสียงมีเสียงดังเพราะว่าผมทำนอกอ่า
ตรงตรงลานหน้าบ้านพอดีนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ ดังนะแล้วหลังจากนั้นมา
จากที่เห็นในคลิปที่เสียงมันดังคือผมทำตรงลานหน้าบ้านนั่นแหละครับ
จอดรถหน้าบ้านนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นมาผมก็สร้างห้องขึ้นมา
ห้องเป็นห้องเชื่อมงานเลยก็คือบุผนังสองชั้นครับผมอืม
ก็ที่เขามาแจ้งนะว่าเสียงมันดังผมก็สร้างห้องขึ้นมาเพื่อที่จะทำ
เออนี่แหละครับ เออเนี่ยเนี่ย ไอ้ตอนนี้คือก่อน หน้านั้น นานละอย่างอ่าเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ อยู่ในห้องอันนี้อยู่ในห้องหรือยังคุณคุณสมเกียรติอยู่ในห้องหรือยัง
ยังครับ อันนี้อันนี้ไม่ได้อยู่ในห้องครับผม อันนี้คือนานละนานละ
อันนี้เป็นก่อนที่เขาจะมาแจ้งว่ามันเสียงมันดังผมก็เลยสร้างห้องอ่า
สร้างห้องกันกั้นไม่ให้เสียงมันออกไปแล้วผมก็ไปทำข้างในห้องอืม
ถ้าเข้าไปดูในบ้านผมมันก็จะมีห้องเล็กอยู่นะครับมุมหนึ่ง
มันก็จะมีห้องเล็กนะแล้วเออนั่นแหละมุมนั้นแหละที่ผมเอาไว้สามารถทำเชื่อมงาน
เคาะงานอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ครับผม คือแล้ว ก็คือหลังจากนั้นก็สร้างห้องมาเคาะมา
อืมในนั้นครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไร ไอ้ไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยฮะก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณสมเกียจคุณสมเกียจไม่ไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าเราเสียงดังมันเคาะแล้วโป๊กโป๊กโป๊กโป๊ก
อะไรขนาดไหนหรือว่าเบิ้ลคงเบิ้ลเครื่องรถอะไรพวกนี้เนี่ย คือเราเองก็มองว่ามันมันมันดัง
แต่ว่าเราไม่ได้ทำในยามวิการแล้วทีนี้เราเองก็สร้างห้องให้แล้วเขาก็บอกว่าโอเคมันมีห้องมีอะไรมันก็ไม่มีปัญหาแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ อืม
ก่อนหน้านั้นแล้วที่มีมันที่มีประเด็นวันนั้นก็คือผมทำรถอ่ารถเก๋ง อ่าอันนี้อันนี้ในในในคลิปนี้คือคืออะไร
เนี่ยฮะคุณสมคิดครับ ในคลิปนี้ก็คืออ่าใช่ผมผมอันนั้นผมซ่อมรถตัวเอง ซ่อม รถเก๋งในบ้าน โดยเปลี่ยนไอ้ตัวชดเชยรอบเดินเบาแล้วทีนี้มันต้องเบิ้ลเครื่องเพื่อ อ่า ครับ
ตัวชดเชยรอบเดินเบาเนี่ยมันทำงานผมให้ผมไหมไอ้ที่ซื้อมาเปลี่ยนเนี่ย ครับผม
นี่แหละฮะไอ้คลิปนี้นี่แหละครับที่มันเป็นประเด็นวันนั้นครับ
เพื่อนเพื่อนบ้านเขาเลยเดินมาโวยวาย ครับผม
คุณสมเกียจยืนยันว่าสร้างห้องที่บ้านมาแล้ว

ซึ่งก็ยังทำยังซ่อมรถตัวเองอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
เคาะอะไรต่างนานาแต่ว่าไปอยู่ในห้อง

อาจจะมีเล็ดลอด
ดังเหมือนในในคลิปอะฮะอืม
ผมมันไม่มีมันเพราะมันอยู่ในห้องแล้วไงครับ
ล่าล่าสุดได้คุยกับบรรดาเพื่อนบ้านของเราเนี่ย ครับผม
ล่าสุดได้คุยกันเมื่อไหร่ฮะ
ไม่คุยกันนานแล้วครับ

เป็นเป็นของเป็นข่าวขึ้นมาเราเราจะหาทางออกกันยังไงดี
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจู่ก็เอาไปโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็
ผมก็งงเหมือนกันผมก็เพิ่งมาเห็นข่าวเออเอา

ทำไงดีเราเลิกไหมเราจะหยุดเลยหยุดซ่อมรถได้ไหมหรือว่ายังไงดีฮะ
ก็สำหรับตอนนี้ก็คือผมเองก็ไม่ทำที่บ้านแล้วไงครับผม
ก็คือถ้ามันเป็นประเด็นแล้วมันมีปัญหาขึ้นมาอย่างนี้
ผมเองก็เลี่ยงโดยการอ่าไม่ไม่ไม่ทำแล้วที่บ้านก็
ก็แค่ถ้าจะทำพวกนี้ก็ไปหาสถานที่ที่มันเป็นช็อปเป็นอะไร
ไปจ้างเขาทำอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับผม
ไปนานหรือยังฮะที่ไม่ทำที่บ้านแล้ว
ที่ไม่ทำที่บ้านแล้วมันผมเอ่อเลิกเล่นมอไซค์มาประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วนะ
ไม่ได้ทำเนี่ยฮะอืมครับผมและและ

เงียบสงบแล้วที่บ้านคุณสมเกียจคือว่าอย่างนั้นเถอะ

ก็คือมันเพื่อที่จะ ตัดหลายอย่างนะ
ทั้งการทะเลาะเบาะแว้งทั้งอะไรต่าง
ผมก็เลยไม่ไม่ทำแล้วครับผม
น้อยใจเพื่อนบ้านไหมเนี่ยโอ้โหอยู่ดีแบบเนี่ยเรากลายเป็นข่าวดังเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็มีอยู่แล้วครับความรู้สึกมันก็มีอยู่นะครับ
แต่ก็มันก็อย่างว่าแหละคือคนมันทำไปแล้วทำไงได้ครับ
ก็ยังต้องคือบ้านนี้ยังไงก็คงต้องอยู่ต่อไปเพราะว่าเราซื้อใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับผมก็อยู่ต่อไปก็อยู่ก็หลังจากนี้ไปก็อยู่ครับ
ก็อยู่แบบปกติผมเองก็จะไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ในบ้านแค่นั้นเอง
อืม แล้วถ้าถ้าเจอกันเจอเจอกันยังไงเนี่ยบาง ยังพูดคุยกันอยู่ได้ไหมฮะเนี่ย
ผมก็ไม่ไม่ไม่คุยอยู่แล้วครับ อยู่ ฮะไม่ ไม่กล้าคุยกันเลยเหรอเผื่อเจอกัน
เปิดประตูบ้านมาเจอกัน สัมพันธ์ปกติก็ไม่เคยปฏิสัมพันธ์เปิดประตูบ้านเจอกันแค่นั้นแหละครับผมก็
บางบ้านเขาบอก บางบ้านเขาบอกคุณสมเกียจชอบไปถอยรถเข้าบ้านเร็ว
จะไปชนลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมี อ่าคุณสมเกียรติ ไม่มีนะฮะ ไม่เคยนะ ครับผม
คุณสมเกียจได้ได้ครับ ครับผมไอ้แค่หัวข้อข่าวก็เวอร์แล้วผมก็เข้าใจว่าไอ้คนให้ข่าว
ก็คงมันมันก็คงไม่ได้พูดความจริงอะ อืม คุณ คุณสมเกียรติคุณสมเกียรติครับผม
ผมข้อข่าวก็ไม่ตรง ครับเอาละผมว่าบางทีมันอาจจะเป็นความอ่า
ไม่เข้าใจไม่ตรงกันอะไรต่างนะนะก็แล้วแต่คุณสมเกียจอยากคุยกับเพื่อนบ้านบ้างไหมครับ
ไม่อยากครับ ไม่อยากนะอยู่กับผมนี่อยู่กับผมนี่สองหลัง เออผมก็อยู่
ครับผมก็ไม่ผมก็ผมก็อยู่ของผมไปแล้วต่างคนต่างอยู่ไปแค่นั้นเองถึงเวลาก็เข้าบ้านทุกหัวนอน
ออกบ้านมาก็ทำงานตัวใครตัวมัน ครับผม เพราะฉะนั้นคุณสมเกียรติ ยืนยันกับเราณขณะนี้ตรงนี้นะฮะว่า
ไม่มีเสียงดังแล้วถ้าจะทำคือไปทำที่อื่นอันนี้ที่คุณสมเกียจยืนยันกับผมนะที่คุยด้วยกันนะ
อ่าใช่ครับผมแต่ผมเองก็ยังบอกนะครับว่าอาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมี มีบ้างอย่างเช่นอะไรฮะมีบ้างอย่าง
อย่างเช่นอะไรมีบ้างไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อย มีตัดมีเฟียในห้องแต่ว่ามันมันจะไม่ถี่
มันจะไม่ถี่เหมือนที่ผ่านมาเพราะผมเองไม่ได้ทำมอไซค์แล้ว แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่รถยนต์ก็แต่งเล่นแค่นั้นเอง
ตอนไหนจะแต่งเล่นตอนไหนจะจะไปเจียไปตัดตอนไหนบ้างอะ จะบอกเขาก่อนได้ไหม
นี่แหละครับวันหยุด ช่วงวันหยุดช่วงวันหยุดเขาก็หยุดพักผ่อนกันนะสิ ก็เป็นช่วงกลางวันนะครับ
เอาพ่นสี ไม่ไม่ไม่ทำ ครับ พ่นสีด้วยไหมนี่นี่รวมถึงเรื่องพ่นสีด้วยไหม
พ่นสีผมก็พ่นในห้องนะ สีที่ใช้ผมก็สีใช้สีสเปรย์
อ่าแล้วยังไงหมายถึง ก่อนหน้านั้นที่มันฟุ้งอ่าที่มันฟุ้งออกมาก็คือว่ามันพ่นข้างนอกไงครับ
อะไรนะ อืมว่ายังไงนะที่ได้กลิ่นกันคือเขาที่เขาบอกว่าได้กลิ่นกันอะ อ่ามันมันพ่น
ตอนนั้นพ่นสีอะไรนะคือผมพ่นอ่าผมพ่นสีสเปรย์เป็นสีสเปรย์กระป๋องอะ
ครับมันไม่ได้กระจายไปที่ไหนไกลไงผมก็พ่นถ้าผมพ่นผมก็พ่นในห้องนั่นแหละครับ
อืมอ่าทีนี้ คุณสมเกียรติจากนี้ไปเนี่ยที่ยืนยันของคุณสมเกียรติบอกว่าอ่าวันหยุดอาจจะมีบ้าง
อ่า ใช่ไหม แล้ว แล้วก่อนก่อน จะก่อนจะ แล้วก่อนจะทำแต่ละครั้งเราไปบอกเพื่อนบ้านหน่อยได้ไหมบอกอ่าวันนี้ผมจะขอทำสักหน่อยนะครับอาจจะรบกวนหน่อยใคร มีอะไรยังไงอยากวันนี้อยากไม่ให้ผมทำไหมอย่างนี้จะคุยกันลักษณะอย่างนี้หน่อยได้ไหม ครับ อืมผมเองก็มันก็ทำ ง่ายนะทำไปเรื่อยๆ อืมถ้าจะให้บอกเหรอผมก็ปกติผมก็ไม่คุยอยู่แล้วอะ ไม่คิดจะ แลกเบอร์โทรกันอะไรกันแบบเพื่อนบ้านกันนี่ จะจะอยู่ กันอีกนาน ไม่ไม่ ครับผมจะให้ บอกยังไงเออไม่มีไม่มีไม่มี
ไปผิดปกติอย่างที่เขาแจ้งหรือเปล่าอืมครับผมก็ตรวจสอบได้ครับผมเองก็
ดำรงธรรมของอำเภอเนี่ยเขาจะมาตรวจสอบว่าบ้านคุณสมเกียจนี่ ไปผิดปกติอย่างที่เขาแจ้ง
หรือเปล่า อืมครับผมก็ตรวจสอบได้ครับเพราะผมเองก็ไอ้ที่ว่าลงข่าวไว้ว่าผมเปิดอู่มาแปดปีเนี่ยคือมันก็นะมันก็ไม่ใช่ความจริงแล้วล่ะ เอาละ มีอะไรอยากฝากบอกถึงบรรดาเพื่อนบ้านหน่อยไหมฮะ
อ่าไม่อยากคุยกันไม่เป็นไรผมเข้าใจอ่าแต่เขานั่งอยู่ตรงเนี้ยเผื่อเขาจะได้ฟัง
ครับผมก็เอาง่ายก็คือต่างคนต่างอยู่นะครับ
ทีนี้ก็ถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยก็อาจจะมีเสียงบ้าง
แต่ว่านานนานครั้งก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม
เองก็ยังต้องทำกิจกรรมของผมอยู่เพียงแต่ว่าผมจะไม่ผมไม่
ผมไม่ได้ทำเหมือนถี่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอย่างเงี้ยครับผม
ประมาณนั้น แล้วถ้ามีวันไหนถ้าเขารู้สึกว่าโอ๊ยมันดัง
ไปแล้วคุณสมเกียจเอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยเขาเดินไปบอกได้ไหม ก็เดินมาบอกได้ครับเดินมาบอกได้ คุยกันดีๆนะ
ครับผมได้ครับได้ได้ หมายหมายถึงทั้งสองฝ่าย
บอกให้ แต่ละคนที่มาก็มาด้วยอารมณ์กันทั้งนั้นไงผมก็เลยคุยไม่ดีแต่ถ้าคุยกับผมดีๆผมก็คุยดีอยู่แหละ ครับผมผมเองไม่ได้ว่าจะเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลอะไร อ่าอ่าอ่า วันไหนซื้อขนมซื้อน้ำไปทำบงทำบุญ
อยากจะให้เป็นอย่างนั้นบ้างไหมเนี่ย คงยากครับ คงยากเลยเหรอ เพราะลำพังแค่คุยยังไม่คุยกันเลย มันมันเอ่อ ครับผมมันต่างคนต่างอยู่อะดีแล้วดีแล้ว มันมันมันไม่ อ้าวคุณสมเกียรติ อ่า อ่าไม่
อันนี้ด้วยไลฟ์สไตล์ของชีวิตมันไม่เหมือนกันนะด้วยสไตล์ของคน ได้คุณสมเกียรติพูดก็ไม่ก็ไม่ผิดหรอกเอาเป็นว่า เรายืนยันกันตรงนี้ว่าจากนี้ไป จะทำในห้องให้เงียบที่สุดแล้วก็จะมีบ้าง
แต่ถ้าเขารู้สึกว่า มันดัง เกินไปให้เขาเดินมา บอกได้ แล้ว คุยกันดีครับผม ถ้าถ้าเดินมาบอกเอาแล้ว กัน ครับผม
นะใช่ใช่ครับ
เอาละ ขอบคุณขอบคุณสำหรับ ข้อมูลครับคุณสมเกียรติครับ ครับผมประมาณนั้น โอเค

ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
มุมมองที่ทางเจ้าของบ้านตรงนั้นเขาเขาชี้แจงเอาไว้

พักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้า เหมือนอย่างที่เขาบอกไหม ครับผม
นี่เขาชี้แจงอย่างนี้แล้วนะยิ้มใหญ่เลยเนี่ย อะไรกัน
นี่เขาดูอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ

เปิดปากกับภาคภูมิกลับมาด้วยเวลาที่เหลืออยู่แบบจำกัดนะฮะ
คุณนัทพัฒน์นี่เขาบอกเราเวอร์นะเนี่ย
คุณอนันต์จะเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะโมเดลคุณสมเกียจ
จากนี้ไปเขาจะมีบ้างเขาจะทำในห้อง

ไม่ได้มารับงานใครมาทำองค์ทำอู่อะไรทั้งสิ้น

เพราะมันเคยเดินไปบอกกันหลายรอบแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิม
ก็โมเดลนี้ก็เคยคุยกันหลายรอบแล้ว คุณสมเกียจถ้าฟังอยู่นะ
เขาบอกโมเดลนี้คุยกันหลายรอบแล้วมันวนกลับมาเหมือนเดิม
แล้วจากนี้ต้องการยังไงจากนี้ไป
คือใจผมจริงผมไม่อยากให้เขาทำเลย

หรือว่าเขาจะไปทำข้างนอกเหมือนที่เขาบอกผมก็ไม่ว่านะ อืม

แล้วเจ้าหน้าที่ที่จะมาอยากให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยยังไงเป็นคนกลางแบบไหน
ก็ให้เขาช่วยตรวจสอบแล้วก็คุยดูให้หน่อย

ทนายเจมส์ตกลงร่วมกันแบบไหนลักษณะยังไงมันต้อง

ถูกต้องครับคือที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยปากเปล่านะครับ
พอผิดสัญญาแล้วผิดเงื่อนไขแล้วมันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไร

แต่คราวนี้ถ้าเกิดเจ้าที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีบันทึกข้อตกลงเลยนะ
คุณจะทำอย่างนี้คุณจะไม่ทำอย่างนี้นะครับ
แล้วถ้าคุณผิดข้อตกลงก็จะมี concept ของเขาว่าจะทำยังไงนะครับโดย
ผมเชื่อว่าน่าจะถ้าถ้าเกิดว่าเขาผิดสัญญานะอาจจะต้องขึ้นถึงศาลนะครับ
แล้วก็จะเป็นคำพักษาของศาลเลยว่าการกระทำนี้คือเขาอาจจะรอลงอาญาอะไรว่าไป
แต่ถ้าเกิดผิดเงื่อนไขอีกผมว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าลุ้นว่าสารจะลงโทษยังไง
แต่โมเดลที่ดีที่สุดในขณะนี้ที่นายเจบอก ต้องทำบันทึกครับ
ทำบันทึกกันนะฮะน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
คุณสมเกียจฝากด้วยนะครับเผื่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดของระยองของปลวกแดงด้วยนะ
ลองมาช่วยกันหน่อยนะฮะเผื่อจะทำบันทึกหรือยังไงกันได้นะครับ
วันนี้ขอบคุณทุกคนจริงนะฮะที่มาคุยกันขอบคุณนะครับ

หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี